เปิดตัวกันยิ่งใหญ่มากนะคะก็เป็นการจับมือกันนะคะระหว่าง
ใช่ค่ะร่วมกับโอวอตของจีนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ภาพใหญ่โตมากเซ็นทรัลเวิลด์แทบแตกเพราะว่าดาราจีนดาราไทยมากันเพียบเลยนะคะ
คุณวุฒิชัยคุณบี้ในเมืองที่จีนเนี่ยดังมาก
คือตอนนี้กำลังเป็นคู่จิ้นอยู่ของบี้เนี่ยกับดาราจีนเนาะ
เพราะว่าเล่นเป็นแฟนเป็นต่างดาวอะไรอย่างนี้
นะคะรวมไปถึงคุณก็อันนี้ดาราจีนดังมากนะคะ
มากันแน่นค่ะพรมแดงกันเพียบเลยค่ะ
เจอบี้ก็ต้องถามนิดนึงเกี่ยวกับลูกน้องเป่าเนี่ยแหละค่ะ
นี่ก็หล่อนะคะนี่คนไทยนะ
คนไทยหรือคนจีนไม่แน่ใจแต่ว่าดังหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะไปดูคุณบี้นะคะอัปเดตเกี่ยวกับลูกน้องเป่าเป่านะคะ

ประสบปฏิเหตุนะคะไปที่หัวหิน
แล้วก็นี่แหละค่ะเย็บกันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็ตัวเองยอมรับว่าตกใจมากนะทั้งครอบครัวเลย
แต่ว่าอาการตอนนี้น้องก็ดีขึ้นนะคะ
แต่ก็เป็นบทเรียนสอนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยนะ

เขาหันกลับแล้วก็วิ่งแล้วก็เตะขาตัวเอง
แล้วก็ล้มลงไปแล้วก็มือมันรับไม่ทัน

ทั้งในเนื้อลอกนอกก็เย็บไปสิบห้าเข็ม
ก็ตอนนี้โอเคแล้วล่าเริง ค่ะก็นั่นแหละค่ะขอให้น้องหายไวๆแล้วกันนะคะ ใช่เป่าเป่าขาลุยตอนนี้โอ๊ยไปโรงเรียนก็สนุกสนานตาม